ถึงเรื่องของการตักบาททำบุญเช้าวันนี้ถือว่าเป็นปีใหม่แล้ว
เป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
พาคุณผู้ชมไปดูชาวกรุงเทพมหานครเขาเดินทางไปร่วมตักบาทกัน
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ที่สนามหลวงนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณวันทินีศรีเคนครับรายงานบรรยากาศสดๆเข้ามาให้ชมกันเชิญเลยครับ
เช้านี้ที่ท้องสนามหลวงนะคะก็ได้มีประชาชนได้นำข้าวสารอาหารแห้ง
มาตักบาทพระสงฆ์และโอกาสนี้นะคะก็ได้ถือโอกาสสักการะพระบรมสารีริกธาตุอีกด้วยค่ะ
บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้นะคะที่ท้องสนามหลวงก็ได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์
แล้วก็ทำบุญตักบาทพระสงฆ์หกสิบแปดรูปเนื่องในวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้า
เพื่อความเป็นสิริมงคล โอกาสนี้นะคะนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ได้เป็นประธานในพิธีดังกล่าว โดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐเอกชนและก็ประชาชน
ได้เข้าร่วมพิธีตักบาทในครั้งนี้เป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ก็เดินทางมาทำบุญตักบาท
แต่งกายด้วยชุดสุภาพสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีครีมรวมถึงใส่ชุดผ้าไทยด้วยค่ะ
เดินทางมากันเป็นครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะคะพร้อมกับขอพรให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตนเองและประเทศชาติ
ก็เป็นวันวันเริ่มพศแรกของปี แล้วก็ตักบาทเพื่อให้แบบเป็นยึดเหนี่ยวจิตใจเรา
ให้แบบครอบครัวมีความสุข รวมทั้งทุกคน ขอพรให้ทุกคนในประเทศไทยด้วยค่ะมีความสุข
ก็ให้ปีหน้าแบบรู้สึกว่าปีนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะปีหน้าก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไป
เศรษฐกิจค่ะส่วนมากก็จะเป็นเศรษฐกิจมากกว่า
เพราะพี่คิดว่ามาตรงนี้ได้ทำบุญตักบาทเสร็จใช่ไหมคะก็ได้ กราบไหว้ พ่อหลักเมืองกับพระแก้ว
มรกตเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตในวันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ครอบครัวเราเนาะได้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะมีสุขภาพแข็งแรง
ทำมาค้าขึ้นแล้วก็ขอให้ประเทศชาติก็เจริญยิ่งขึ้นเศรษฐกิจดีอะไรอย่างนี้
ขณะเดียวกันนะคะประชาชนยังถือโอกาสนี้มาสักการะพระบรมศาลีริกธาตุซึ่งได้อัญเชิญมาจากพระบรมมหาราชวัง
เพื่อประดิษฐานบนมนตบกลางท้องสนามหลวงให้ประชาชนได้สักการะตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพัน
จนถึงวันนี้นะคะก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่ค่ะ
ทางสำนักพระราชวังนะครับได้ อนุญาตให้ทาง กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
เป็นผู้ที่อัญเชิญพระบรมสาริกธาตุจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ
มาประดิษฐานณ แท่น บุษบกนะครับบริเวณท้องสนามหลวง
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
วันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
ก็ยังคงประดิษฐานพระบรมศาลีริกธาตุไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา
ของวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามในวันนี้นะครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้เข้ามากราบสักการะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้ตลอดจนถึง สิบแปดนาฬิกาครับ
หลายคนนะคะก็ได้บอกว่าหลังจากที่ใส่บาทเป็นที่เรียบร้อย
ก็จะเดินทางไปสักการะสารหลักเมืองกรุงเทพมหานคร
รวมถึงสักการะพระแก้วมรกฏที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
เพื่อขอพรให้ตนเองครอบครัว และให้ประเทศชาติ ให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นด้วยค่ะ
วันทินีศรีเคนรายงานจากสนามหลวง
ขอบคุณคุณวันทินีนะครับใครที่เสร็จภารกิจยามเช้าแล้ว
ก็ไปไหว้พระกันได้แล้วก็ไปไหว้พระบรมศาลีริกฐาตุด้วย